มาหาของดีของอร่อยกินกันดีกว่าในช่วงของตลอดกินนะครับ
จะพาไปทานเย็นตะโฟ สูตรโบราณหาทานได้ยากที่จังหวัด ปราจีนบุรี อุ๊ย ว้าว
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ไปกันที่ร้านนี้ครับรุ่งอรุณเย็นตะโฟ
ขายอยู่แถวริมถนนเทศบาลดำริใกล้กับโรงแรมอิงอุ่น
เขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรี

เออน่าจะขายมานานนะแอบซิดนิดแต่รสชาติเนี่ยเจ้มจ้น

คุณผู้ชมฮะร้านนี้นะครับลูกค้ามานั่งทานที่ร้านก็มีเยอะ
ซื้อกลับบ้านก็มีแยะฮะ
ถามเจ้าของร้านคุณจิดาภาแสนสุริยวงศ์เล่าให้ฟังว่า
ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาความอร่อยจากคุณพ่อ
ซึ่งเป็นสูตรตั้งแต่สมัยที่ยังอยู่เมืองจีนนู่น

บอกโอ้โหจากคัมภีร์แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดจนครบทุกหลักสูตร
เธอก็เลยเอามาเปิดขายเย็นตะโฟที่เมืองไทยบ้าง
นี่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วนอกจากเย็นตะโฟมีอย่างอื่นด้วยนะ
ข้าวซอยก็มีขนมจีนน้ำเงี้ยวเกี้ยวกุ้งเกี้ยวปลาไอ้ยะ
มีหมดเลยหมูแดงนี่หมูแดงทำเองนะ
แล้วเครื่องทุกอย่างนี่โอ้โหจัดแจงเอาไว้เป็นอย่างดี
เขาบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยของเย็นตะโฟของเขาอยู่ที่น้ำซุปฮะ
ที่มันเข้มข้นมากนี่ให้ดูกระดูกหมู
ที่เขาเคี่ยวนานสองชั่วโมงนะ ถึงได้มีรสชาติที่กลมกล่อมขนาดนี้ อืม
นอกจากนี้ทางร้านยังทำหมูแดงเองอย่างที่ผมบอกไป
แล้วเขาขายในราคาที่ไม่แพงปกติทั่วไปเลย
ชามหนึ่งก็สี่สิบบาทพิเศษก็ห้าสิบ
แต่ถ้าเป็นเมนูเกี้ยวกุ้งก็จะราคาเพิ่มมาอีกนิด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท
จริงโอ้โหแล้วดูดิครับน่ากินน่าทานนะ

แล้วคุณดูสีของน้ำซอสเขาอะ

แดงเกินเนอะแบบเต้าหู้ยี้อะ
เอามีโอกาสลองไปทานกันดูนะครับที่ปราจีนบุรีแวะเวียนไปกันได้
เปิดขายทุกวันหกโมงเช้าไปจนถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็สี่โมงครึ่ง

หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้นะฮะเผื่อใครไปไม่ถูกหรือจะโทรไปสอบถามศูนย์